พูดถึงเรื่องนี้ครับคุณไกรสอนเกรดสมนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนั้นมีโอกาสเดินทางติดตามคลิปนี้ไปด้วยนะครับ
ติดตามหน่อยนะครับว่าสโมสรเลสเตอร์นั้นมีประวัติศาสตร์อย่างไร
แล้วก็คุณเกษรนั้นมีโอกาสเยี่ยมชมสโมสรแห่งนี้ด้วยครับ

จะมีขึ้นหลังจากจบแมทสุดท้ายของฤดูกาลครับ
เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เยี่ยมชมมุมต่างของสนาม
รวมทั้งเยี่ยมชมอัธจันทร์ภายในสนาม
ที่สามารถจุแฟนบอลได้ประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย คน
พร้อมกันนี้นายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา
กุนซือชาวอิตาเลียน เจมี่วาร์ดี้ศูนย์หน้าดาวซัลโว

ฤดูกาลนี้ถือเป็นซีซั่นที่มหัศจรรย์
แม้จะคว้าแชมป์แบบพลิกความคาดหมาย
แต่สิ่งสำคัญคือสปริตของนักเตะที่สู้กันอย่างเต็มที่
แม้จะต้องต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่อย่าง
สเปอร์ อาร์เซนอลรวมทั้งแมนซิตี้ก็ตาม

ยอมรับว่าฤดูกาลหน้าทีมต้องเจอกับแรงกดดัน

รวมทั้งภารกิจในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก

แต่มั่นใจว่าทีมจะรักษาความสมดุลเหมือนกับฤดูการนี้

เหมือนกับผลงานในซีซั่นนี้

คือการเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม
ก่อนปิดท้ายฤดูกาลด้วยการบุกไปเยือนเชลซีวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไกรสรเกียรติสมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองเลสเตอร์